ทำตามซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ว่าต้องตักในอาหาร

แล้วจังหวะที่ผมผลักเนี่ยจะเข้าง่ามเท้าเขาอยู่แล้ว อุ้ย

ตอนแรกเนี่ยคุณโน๊ตไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มนะครับ
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์

เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
จะได้ไม่พลาดรายการดีจากทางไทยรัฐ
ก่อนอื่นเลยฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์
สยองขวัญสั่นประสาทพร้อมที่จะพบเจอกับคุณผู้ชมแล้ว
ส่วนวันนี้จะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม พร้อมกันเลยครับ
และแขกรับเชิญของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ
คนนี้เนี่ยเขามีฉายาที่เป็นฉายาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ
เป็นฉายาที่มาจากวีรกรรมของเขา
ในการไปเล่นผีถ้วยแก้ว
โดยการเอาเลือดไก่ไปเขียนเป็นพยานชนะตารางผีถ้วยแก้ว
จนเป็นฉายาของผู้ชายคนนี้ครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณโน๊ตเล่นพิเรนครับ

ครับมาเพราะความพิเลนผมนี่แหละ

นั่นคือที่มาของชื่อคุณโน๊ต

ถามเหมือนเดิมกับทุกท่านที่เคยมาร่วมรายการ

เรื่องราวของชุมทางรถไฟผี

เพื่อคอนเฟิร์มเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้น

แต่วันนี้เนี่ยคุณโน๊ตมาพร้อมกับหนึ่งเรื่องครับ
ที่มันเกี่ยวข้องกับบรรยากาศนะตอนนี้เลยนะ

เราก็เนี่ยมาแล้ว

ช่วงวัยที่กำลังเล่นพิเลนเลยป่ะ

รุ่นพี่เรียนผมจำไม่ผิดคือปหก
แต่เรื่องที่ผมเจออาถรรพ์คือหุ่นนางลำเนี่ย
น่าจะเป็นเทอมสุดท้ายที่มีกิจกรรมของโรงเรียน

อย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่

ก็ หาอะไรมาพูดกันดีกว่า

เอาเรื่องที่แบบน่ากลัวน่ากลัวบอก

เพราะผมเจอที่มันระดับประชิดเลยดีกว่า
แล้วพอพูดยังไม่ทันจบอะ

หันไปมองผมก็งงว่ามันหันไปมองอะไร
สักพักมันลุกขึ้นไปยืนแล้วมองอะไรสักอย่าง
แล้วมันเดินกลับมาที่นั่งบอกเอ้ยเปลี่ยนเรื่องเล่าเถอะ
ปลั๊กปั๊มไม่ได้ไม่ได้เสียบ

เขาจะรู้คือเพื่อนผมจะรู้ทันทีว่าอาการมันแปลกแล้ว
เรื่องนี้เคยเล่าที่ไหนแม่ถามบอกไม่เคยยังไม่เคยเอามาเล่า

นั่นคือครั้งแรกที่บอกว่ามันมีเอฟเฟคแปลก

อันนี้ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะ

ไม่รู้ว่าช็อตหรือว่าอะไรนะแต่ระเบิดขาหัวเพื่อนสามสี่คนที่นั่ง
ที่นั่งอ่าที่ที่นั่งรวมกำลังล้าง

อันนี้ก่อนมาผมจุดสิบหกดอกขอเข้ามาท่านก่อนแล้ว
โอเคคือขอแบบโดยรวมเลย

นั่นคือทั้งสองครั้งที่ยกตัวอย่างมาว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เล่าเรื่องนี้

มันจะมีเอฟเฟคบางอย่างตามมาเหมือนกับเขาไม่อยากให้เล่าเหรอ?

เพราะว่าสิ่งที่ผมเจอนะตอนนั้นผมน่าจะด้วยความที่ผมยังเด็ก
ผมยังไม่รู้ตัวว่าการก้าวล่วงหรือว่าการทำท่าทำทางมันเป็นการล่วงเกินเขา

วันนี้อย่างที่คุณโน๊ตบอกว่าจุดทูปมาแล้วนะ

เรามาเล่ากันด้วยบรรยากาศแบบนี้

พร้อมเล่าเรื่องนี้อีกไหมฮะ อืม

เลยฮะ

นี่เอาเหลือไว้พอตั้งสติดีกว่าพี่
แต่คงคงไม่น่าไม่น่าคงไม่น่าไม่น่า

เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ผมผมนอนคิดเรื่องเนี้ย
นั่งคิดนอนคิดเรื่องว่าจะเปลี่ยนเรื่องดีไหมเนี่ย

เปิดแล้วไม่มีคน ผมก็เลยปิด ปิดแล้วก็ก่อนนอนผมก็ไหว้ ถ้าเกิดว่าเป็นท่านแล้วเขารู้ว่าผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าเนี่ย ขอเข้ามาก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมผมรู้แล้วทุกอย่างแล้วอธิษฐานบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าผมรู้ทุกอย่างแล้วว่าการก้าวล่วง

ตอนนั้นเราเด็ก ใช่ครับผม

มีเสียงผู้หญิงร้องไห้บ้างเพราะว่าหัวนอนผมเป็นทางสามแพ่งพอดี ครับ
แต่ผมก็จะอยู่กับตรงนี้มาตลอดทั้งชีวิต
ผมกลัวหลอดไฟทีมงาน ไม่เป็นไรเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะ อยากฟังครับอาถรรพ์หุ่นนางรำ อ๋อไม่ครับ ครับ ครับ

เป็นโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในย่านฝั่งธนก็แล้วกันพี่แจ๊ค
ไม่ขอบอกชื่อโรงเรียนนะฮะถึงจะทุบไปแล้วปัจจุบันนี้แต่ก็ไม่ขอบอกเขาแล้วกัน
ในย่านฝั่งทน ก็เป็นโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งซึ่งตัวโรงเรียนเนี่ยผมต้องบอกว่าก็จะอยู่ติดถนนใหญ่
แล้วตัวโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นอาคารมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัส
แต่ถ้าเกิดกินพื้นที่โดยรวมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ซึ่งโซนทางด้านทางด้านทางด้านขวาทางด้านซ้ายสุดของหน้าโรงเรียนไปมันจะเป็นโซนของสนามเด็กเล่น
ก็จะเป็นตั้งแต่เด็กอนุบาลจนถึงปหกที่เขาไปเล่นกันช่วงพักเที่ยง
ณช่วงเวลานั้นผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นเดือนไหนหรืออะไรยังไง
แต่ผมจำได้ว่าช่วงก่อนจะสอบไล่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมโรงเรียน
แล้วรู้สึกว่าช่วงโรงเรียนห้องชั้นเรียนประถมเนี่ยแต่ปหนึ่งปหกเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเคยมีกิจกรรมเกี่ยวกับ วงดนตรีไทย
ซึ่งขึ้นแสดงบนเวทีในงานประจำปีของโรงเรียน
แต่ดอบน่าจะประมาณว่ายกเลิกไปราวสองปีแล้วปีนั้นเขากลับมานำกลับมาใช้ใหม่
โดยต้องการนักเรียนเข้ามาฝึกใหม่
ซึ่งไม่ใช่รุ่นเก่าซึ่งไม่ใช่รุ่นพี่ที่เป็นปห้าหรือป

แต่ว่าผมก็ได้ได้

เพราะว่าจะมีเด็กนักเรียนที่ใช้

เหมือนกับจะมีน่าจะมีการบวงสวง
เขาให้ไปขนเครื่องดนตรีลงไปที่ลานที่ซึ่งมันเป็น สนามฟุตบอลที่อยู่กลางโรงเรียน
ก็ไม่ได้กว้างมากครับพี่แจ๊คก็จะมีโต๊ะสามตัวเป็นโต๊ะตัวใหญ่เป็นโต๊ะที่ตั้งบายสี
ใช้ผ้าขาวคุมใช่ไหมฮะอีกสองตัวก็จะเป็นจะมีการใช้ละเก้ากับชะดามาเพื่อไหว้ครู อ่า
ตอนนั้นคือผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับ

ผมก็อ่ารุ่นพี่เขาก็มาตาม

ผมก็ตามขึ้นไปเพราะว่าห้องเนี่ยจะอยู่ชั้นสี่
ตึกตัวตึกเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
แต่โดยรวมแล้วจะเป็นจตุรัสทั้งหมดสี่ตึกใช่ไหมฮะสี่ชั้น

มันจะเป็นประตูสองบานที่แบบ
บานเปิดอ่าบานใหญ่เปิดพับแล้วปิดเข้าหากันเปิดออกด้านนอก

แต่เขาจะมีฐานเอาไว้รองรับเขาจะไม่วางกับพื้น
ผมก็เข้าไปก็บอกอะจะให้ช่วยขนอะไรบ้าง
แว่นเองอะโน่นเลยไปเอาผ้าแล้วก็หยิบ

แล้วก็ให้หยิบผ้าเดินตามลงไป

มันจะเป็นชั้นเหมือนกับชั้นที่เขาทำเองอะ ครับ สี่ชั้น ครับ ชั้นที่สองชั้นที่สามก็จะ
เป็นอ่าวางเกี่ยวกับ จะมีอุปกรณ์แล้วก็จะมีรัดเกล้าซึ่งวางแยกต่างหาก อ่าจะมีรัด อืม
เก้ากับชะดาอืมใช่แล้วก็ชั้นอ่าชั้นบนเนี่ยมัน

ตัวสูงประมาณเกือบเกือบฟุตอะประมาณเก้านิ้ว

ครับ แล้วก็ไม่ได้ถามใครด้วยว่า

แล้วแต่ละตัวเนี่ยจะใส่ชุดไม่เหมือนกัน
ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับตัวละครอะไรหรือเปล่า

ก็เห็นว่าอ๋อเป็นตุ๊กตาใส่ชุดไทย

แล้วผมก็ยืนมองยืนจ้องความที่ผมไม่รู้นะ
ผมรู้สึกแค่ว่ามีบางอย่างมองผมอยู่

แล้วเพื่อนผมอะชื่อจุ้ยคนหนึ่งที่มาช่วยขนของเนี่ย
ผมก็ยืนมองอยู่ตรงหน้าจุ้ยมันเดินมาสะกิด

รีบหน่อยเว้ยรีบไปลงไปจัดของหน่อยเดี๋ยวเขาด่าเอา
คือตัวมันก็เดินไปผมก็เอาเก้าอี้มาต่อ

ระดับสายตาผมเนี่ยมันจะอยู่ในชั้นของตุ๊กตาพอดี

กลิ่นแรกที่ผมได้กลิ่นมันคล้ายกลิ่นทูบชื้น
เป็นกลิ่นทูบชื้นที่ไม่ได้จุด
ผมไม่ไม่มั่นใจว่าเคยได้กินกันหรือเปล่านะ
แล้วก็มันจะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นสาบนิดนึง

ผมมองแค่แป๊บเดียวแล้วก็ละสายตา

ปอคิดว่าเดี๋ยวต้องเก็บของขึ้นมาอยู่แล้ว

ผมไม่รู้หรอกว่าอาจารย์เขาสั่งไว้ให้ปิดหรือเปล่า

ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนเวลาที่มีการการบวงสวง

แต่โรงเรียนนี้คือไม่ใช่โรงเรียนนาตสินโดยตรงนะครับ
แต่เขาบอกให้ทุกชั้นเรียนลงมารวมกันที่

เหมือนอารมณ์เหมือนยืนเข้าแถวตอนเช้า
ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะบวงสวงมันถึงต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเฉพาะกลุ่ม
คนคนที่เล่นคนที่ซ้อมเพื่อจะแสดง
แล้ววันนั้นผมสังเกตได้เลยว่า
คนที่มาบวงสวงเนี่ยไม่ใช่อาจารย์และไม่ใช่ครู

ใช่ครับผมนุ่งขาวห่มขาวมาเลย

แต่หลักที่ผมที่ต้องใช้คำว่า

ตัวละครหลักในสามคนนั้นจะมีคนกลาง
ที่จะผมสั้นแล้วก็ไว้หนวดไว้คาวยาวแต่ผมสั้น

แต่ว่าคุณครูจะเรียกว่าอาจารย์
ในแถวที่ผมยืนอยู่ผมจะอยู่ห่างจากหิ้ง
ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ราวแถวที่สี่
ซึ่งอยู่ก็ไม่ห่างมากแล้วก็จะมีครูท่านหนึ่ง
จะยืนอยู่ตรงกลางตรงกลางระหว่างของนักเรียน

ผมก็ต้องอยากให้เห็นอากับกิริยาผมทำนะ

ผมก็ตรงนี้พนมมือไว้แต่ไม่ได้คิดอะไร
ค่อยท่องผมไม่ท่องฟังไม่ถนัด
แค่พนมมือไว้ ให้รู้ว่าพนมมือ พนมมือไว้อย่างนั้น
พนมมือไว้แล้วก็ซ้ายขวาไม่ได้สนใจอะไร
มองซึ่งตึกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
มันจะเป็นตึกสี่ชั้นซึ่งเป็นด้านหน้าโรงเรียนที่บอกว่าเป็นห้อง

ไอ้ห้องที่เราไปเอาของมาเมื่อกี้ใช่อืม

ระดับสายตาคือมันจะเป็นระเบียงที่อยู่ขัดกับกลางประตูพอดี

ผมเห็นบางอย่างมันขยับอยู่ในห้อง
ผมเห็นเป็นอะไรแหลมสีเงินเงินเงินทองทองแหลมเนี่ย

อาจารย์ที่อยู่ที่ยืนอยู่ด้านข้าง

ผมมองคือไม่ได้ก้มหน้าไหว้แบบปกติ
ที่จะบอกเขาเนี่ยผมเหมือนมือไวอะพี่แจ๊
แต่ตาผมมามองครูก่อนมองครูก่อนนะฮะ
แต่ครูเขาไม่ได้หันไปมองตามนิ้วที่ผมชี้นะ

ตั้งใจสวดตามเขา

คราวนี้พอมองขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ผมถึงขั้นต้องแบบ หันหน้าก้มลงมา

เพราะสิ่งที่ผมเห็นรอบนี้ไม่ใช่ในห้อง
อารมณ์เหมือนคนใส่เหมือนคนใส่นะฮะ

แจ๊คยืนอยู่หน้าห้องราวสี่ถึงห้าคน

ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ชุดเดียวกับที่ตุ๊กตาใส่หรือเปล่า

ตอนนั้นผมคิดแต่ว่า

ต้องจะใช้เวลาเดียวกับก่อนพระเพล
ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะไรไม่รู้นะ

ผมก็นิ่งพยายามนิ่งสักพักหนึ่ง

ซึ่งผมก็ยืนมองเหมือนอาจารย์ที่อยู่รอบ
เขาก็ไปมุงกันอยู่ตรงตรงพราม

ไม่แน่มั่นใจว่ากี่ดอกแต่ประมาณกำหนึ่ง

ซึ่งมันเป็นเทียนที่เขาเป็นเทียนหลักที่ใช้จุดทูปอยู่แล้ว

อยู่นานผมก็ว่าเขาทำอะไรทำไมต้องไปมุงกัน

เหมือนกับว่าเขาพยายามทำอยู่แบบนั้นนานมาก

จ่ออย่างนั้นจ่อเทียนแบบนั้นแต่จุดไม่ติดอะ
หัวดำนะหัวทูบดำแต่ไม่ติดไฟไม่ติดเลย
เขาก็บอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ

หันมามองผมก็หันมามองผมคนเดียวเลยนะ

เรื่องใหญ่เลยนะ

ครับอ่าผมนึกเข้าไปปุ๊บ

ตอนที่ผมยืนแล้วก็จนตอนที่ผมชี้บอกบอกครูอะครับ

พรามก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุดซะ

เป็นเสื้อเป็นเสื้อแขนสั้นสีขาว

พอกลับไปที่ผมไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าทำอะไร

มันจะมีโต๊ะที่วางของแยกต่างหาก

เขาวางไว้มีทูบทั้งหมดสามชุด

แล้วก็หนึ่งดอกชุดหนึ่ง

ไหว้แบบสูงสุด สิบหก แล้วก็
มันเป็นการแก้สามขั้นตอน

ใช่เหมือนจะยังไม่ทำอะไรไง

ผมก็ยังไม่รู้อ่ายังไม่รู้ว่าเขาต้องให้ทำอะไรเขาให้
เขาก็รออาจารย์อีกชุดหนึ่ง
ซึ่งเขานั่งรถตู้ของโรงเรียนไปตลาด

กลับมาก็เห็นถือถุงกับข้าวถุงอะไรมาเนี่ย

เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเพชรเลิกแล้วจะทำไม่ได้ อืม

พอทำเสร็จทุกอย่างเขาให้ผมไปจุดทูบ

มันไม่ดินนุ่มใช่ไหมฮะเลยเปลี่ยนที่ไปจุดตรง
ที่เป็นสนามเด็กเล่นซึ่งเป็นดินทั้งหมด

แล้วก็มีแก้วน้ำแล้วมีแก้วน้ำหนึ่งใบ

อันนี้คือทีละดอกอันนี้ต้องผมต้องบอกก่อนว่า

มันจะมีคำพูดเกี่ยวกับการขอขมากรรมด้วย

แต่ห้าดอกนี่คือไม่มีอะไรเลยห้าดอกไปจุดก่อนก็คือจุดบอกเจ้าที่

คือผมในใจคิดว่าผิดอะไรวะ

พอผมพูดตามที่เขาอ่า

ผมปักปักเขาบอกให้กดให้แน่น
และตั้งตั้งทูบให้ตรง

ปักแทบไม่ลงอะ แข็ง

ทะลุเลยนะคือยวบแต่ว่า แต่ตอนที่ปักทูบมัน
แทบไม่ลงใช่ผมก็เลยแบบ

ผมก็ค่อยเสียบแต่ตอนค่อยเสียบ

ไอ้หิ้งด้านหน้าที่เขาที่เขาวางบายสีอะ

พี่เชื่อไหมว่าขามันพับแล้วล้มทั้งโต๊ะเลย อุ้ย ที่บายสีอะนะ ใช่ล้ม
ทั้งหมดเลยล้มต่อหน้าเลยเหรอล้มต่อหน้าเลย

ใช่ยืนอยู่ตรงหน้าเครื่องเส้นเลยเป็นเท้าดำผมดูจากสภาพเท้าเป็นผู้หญิงแน่นอนพี่
ครับ ผมโยนพูดทิ้งแล้วเหมือนกับหงายท้องลงไปนั่งกับพื้นอะ แล้วก็มองขึ้นไปบนต้นไม้ซึ่งไม่เห็นแล้ว อืม
เหมือนพามเขารู้ว่าเราเห็นอะไรเขาบอกให้ปักลงข้าวไม่ใช่ปักลงดินเอาใหม่ เขาก็ส่งจุดธูปอีกดอกหนึ่งใหม่แล้วผมก็ปักที่ข้าวทำเหมือนเดิม ครับ
อีกดอกหนึ่งเขาจุดแล้วบอกให้ปักที่แก้ว ที่แก้วน้ำเขาปักลงไปเลยแล้วก็เดินเดินถอยออกมาไม่ต้องหันกลับไปมอง ครับ อืม
แล้วเขาพูดก่อนที่เขาจะกลับเขาบอกว่าเดี๋ยวพอทูบทูบหมดอะช่วงเย็นลงมาดูว่าน้ำเปลี่ยนสีหรือยัง อืม
น้ำเปลี่ยนเป็นสีของทูบหรือยังที่เป็นทูบสีแดงและทูบหมดแล้วเนี่ยให้เก็บเอาเฉพาะน้ำขึ้นไปเครื่องเส้นอย่าไปยุ่งของเขาครับ
อ่าผมก็ทำตามที่เขาบอก ช่วงอ่าช่วงณเวลานั้นอะคือของเข้าของทั้งหมดที่ที่ล้มระเนระนาดเนี่ย
เขาก็จะส่วนที่เขาทิ้งได้เขาก็ทิ้งไปอืม
ส่วนพวกเครื่องตีเครื่องอะไรเขาก็ยังมีกองกันอยู่ใต้ใต้อาคารใช่ไหมฮะแต่อยู่บนเวทีเล็ก ครับ
ยังไม่มีใครเก็บกันช่วงนั้นเพราะว่าอาจารย์ยังยังวุ่นวายกับเรื่องของผมอยู่
ผมก็ยังไม่รู้ยังงงงยังกงกงอยู่เลยนั่นแหละครับณช่วงนั้นอะวันนั้นอะ
ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะอ่าเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงเย็นอะ
ยังไม่ได้เจออะไรแต่ตลอดเวลาตั้งแต่ที่ผมชี้เนี่ย
สิ่งที่สิ่งที่แปลกที่สุดที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้คือผมได้ยินเสียงละนาดเข้าหูตลอดเวลาเลย
มันมีเสียง เป็นเสียงระนาดสดพี่ อารมณ์เหมือนคนตีสดอะ
ไม่ใช่เสียงที่ออกจากจากลำโพงนะเป็นเสียงดนตรีสดที่มันกล้อง
มันกล้องเหมือนมาตามลมเข้าเข้าซ้ายออกขวาอย่างเงี้ยมันจะวนอยู่แบบเนี้ย ครับ
เสียงมันจะดังผมไม่แน่ใจว่าที่ได้ยินคือหูหรือผ่านสมอง อืม
คือจะได้ยินแบบนี้มาตลอดเวลาแต่ไม่ได้มาตลอด
คือมันจะมาช่วงช่วงเป็นช่วงช่วงพี่แต่เสียงค่อนข้างชัด อืม
ตอนที่ผมกลับบ้านไปเสียงมันหายพอผมเดินห่างจากโรงเรียนช่วงเย็นนะครับ
ผมก็กลับบ้านเพราะว่าผมอะจะอยู่ อ่าในย่านนั้นก็แล้วกัน ครับ
ซึ่งจะเป็นบ้านสามชั้นอยู่ในซอยผมก็ใช้ชีวิตปกติไปตามภาษาเด็ก
ไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคนที่บ้านฟัง
ไม่ได้เล่าให้ป้าฟัง ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับแม่

แล้วสมัยนั้นถ้าผมจำไม่ผิด มันจะเป็นการ์ตูนหลังข่าวก่อนที่จะมีละคร
ทีวีหลังข่าวสองทุ่มครึ่งผมก็จะอยู่กับป้า
ซึ่งบ้านผมจะเป็นแต้จิ๋วใช่ไหมฮะจะเรียกป้าผมว่าอาอี
แล้วก็จะมีแม่นมคนนึงแล้วก็มีผัวเขาอยู่ข้างหลังนั่งอยู่ตรงโซฟาด้านหลัง
ผมก็นั่งอยู่บนชั้นลอยนะฮะข้างล่างก็จะปิดไฟแล้ว
ห้องนอนที่ผมนอนอยู่กับอาม่าจะเป็นชั้นสองที่อยู่บนหัว
ผมก็นั่งลักษณะของเด็กนั่งอะนั่งดูรอดูการ์ตูน

หันไปบอกอีได้ยินเสียงละนาดหรือเปล่า
ก็หันมาละนาดอะไรของมึง
ไม่มีแถวนี้มันมีนี่นะแถวนี้แถวนี้โซนนั้นมันเป็นอิสลามทั้งโซนพี่

ผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากมายผมกลับมาแล้ว
ผมเห็นว่าอาม่าเดินลงมา จากชั้นบน
เขาบอกอ่าม่ามาแล้วขึ้นไปนอนได้แล้ว
เหมือนเขาก็พูดกับอาม่าภาษาแต้จิ๋วแต่อาม่าไม่ได้ตอบอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ผมก็ลุกแล้วก็เดินไปหาม่าม่าก็จุงมือ
จับข้อมือแล้วก็จูงผมขึ้นไปจะขึ้นห้องนอน
เพราะว่าชั้นที่สองเนี่ยด้านหน้าห้องจะไม่เปิดไฟ
เพราะว่าแสงจากข้างล่างมันเห็นอยู่แล้วที่สองมันสลัว
เขาจะเปิดไฟเฉพาะในห้องด้านในซึ่งมันเป็นห้องแบบสองล็อก
จะเป็นล็อกของคนงานแล้วก็ล็อกของอาอีผมที่นอน
พอไปถึงตรงด้านหน้าประตูนะฮะพี่แจ๊ค
ระดับกรประตูมันจะอยู่ตรงหน้าผมพอดีแล้วผมจะเป็นคนเปิด
พอผมเปิดประตูปุ๊บยังเปิดได้ไม่สุดนะ

อาการจับของอาม่าผมอะล้างไม่ให้ผมเข้าห้อง อืม
มันดึงไว้ใช่อย่าเข้าไปอาม่าจะเข้าห้อง
พอผมหันจังหวะที่ผมพูดแล้วหันกลับไปเนี่ย
มือที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่มืออาม่านะ เฮ้ย
มันเป็นมือซิดขาวนิ้วเรียวยาวเลยแล้วก็มีกำไรข้อมือ
ผมจำไม่ได้ว่าสีอะไรสีเงินหรือสีทองไม่รู้แต่มีกระดิ่งห้อยด้วย อ่า
แล้วพอผมมองไล่จากแขนขึ้นไปจะเห็นเป็น
เขาเรียกบ่าหรือเปล่าเป็นชุด
อันนี้ต้องเห็นเป็นตัวเป็นตัวแล้วเห็นหน้าชัดเจนมากเลย
เป็นผู้หญิงใส่ชุดนางลำชะดาแหลมเฟี้ยวเลยสูงมาก
และอารมณ์คือมองผมลักษณะแบบนี้

ผมต้องใช้คำว่าผมฉี่ลาดเลย ตรงนั้นมันเป็นบันไดขึ้นชั้นสามผม

อาม่าเขาออกมาจากห้องแล้วก็ป้าผมเนี่ยเดินขึ้นมา
แล้วเขาเปิดไฟหน้าห้องบอกเป็นอะไรร้องไห้ทำไม

อาม่าเขาฟังไม่รู้เรื่องอีทก็เขาแปลให้ฟัง
เป็นคนเดินลงมาแต่อาม่าเขาเขาบอกชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้ลงไปเขานอนอยู่ในห้องแล้วใครจุง
มีอะไรแปลกแล้วเขาก็เลย

พาไปหาหลวงพ่อที่วัดวัดวัดหนึ่งเอ่ยชื่อวัดได้ไหมเพราะว่าไม่เกี่ยวกับวัด
เป็นเป็นวัดเป็นวัดหนึ่งก็แล้วกันที่แม่ผมเขาเป็นสิทธิ์อยู่ที่นี่

อันนี้ที่ผมเคยเกิดกับพี่แจ๊คถ้าพี่แจ๊คพอจะจำได้นะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ผมว่าผมเป็นเด็กกำพลาแล้วแม่ผมอะ
เอาผมมาเลี้ยงแล้วเอาไปให้หลวงพ่อท่านตั้งชื่อให้แล้วท่านได้บอกบางอย่าง

ก็กลับไปแล้วเหมือนหลวงพ่อท่านก็คุยกับแม่ผม
ใช่ไหมครับอาม่าผมไม่ได้ไปด้วยอีกวันหนึ่ง
ก็ป้าผมกับแม่ผมแล้วก็หลวงพ่อเขาคุยกัน
ผมก็ยืนอยู่ข้างแล้วเขามองผมแล้วเหมือนเขาพูดบางอย่าง
เท่าที่ผมจำได้นะ เขาเกิดมาเป็นแบบนี้เขาก็ต้องรับ
ถ้าเขารับไม่ได้เขาก็อยู่ไม่ได้
มันเป็นสิ่งที่เขาต้องแลกมันไม่ใช่สิ่งที่เขาถูกติดตัวมาตั้งแต่เล็ก
อะไรประมาณนี้คือผมได้ยินก็ประมาณนี้
จากนั้นหลังจากที่เขาคุยกันได้พักนึง

ผมคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องรางธรรมดาปกติ

ก็เป็นตะกรุดแบบหลอดใช่ไหมครับแล้วเป็นสายคล้องเนอะ
แต่อันนี้เป็นตะกุดที่มันจะมีหัวอุด
หัวท้ายที่เป็นหัวแหลมคล้ายตะกุดจาน

ให้เก็บเอาไว้ให้เราให้เราติดตัวไว้

ผมก็ยังได้ยินอยู่ก็เลยไปบอกไปบอกแม่บอกป้าว่า

สิ่งนี้ให้หาเชือกคล้องแล้วก็เหน็บไว้ที่เอว เอว

ผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะไม่มีอะไรแล้ว
วันนั้นช่วงเที่ยงของที่กองอยู่ข้างล่างอะ

แล้ววันนั้นคือผมยังไงก็ต้องไป

คือคุณครูเขาเนี่ยเตรียมบางอย่างให้ผม

ก็ต้องขึ้นไปเพื่อเป็นการขอเข้ามาเขาด้วย

แต่เหมือนผมจะคุมสติไม่อยู่

ตอนที่ผมย้ำคิดย้ำคำเนี่ย
ผมจะเดินไปตรงจุดที่เป็นหน้าห้องเก็บของอ่า

พอผมเดินไปถึงหน้าห้องปุ๊บ

เก้าอี้มาต่อตรงนั้นเลยหยิบท่าไปพยายามจะไม่สนใจ
พอผมปีนขึ้นไปคราวนี้พยายามจะละสายตาเพื่อจะ พยายามไม่มองหุ่น
ไม่มองหุ่นเพราะมันต้องผ่านอยู่แล้วแต่รอบเนี้ยต้องใช้เขาถามว่าชะงักไหม
เลยดีกว่าพอปีนขึ้นไปพอผมเงยหน้าขึ้นมาเพื่อจะวางเนี่ย
หุ่นทุกตัวเปื้อนเลือดหมดทุกตัวเลยพี่ เฮ้ยที่เราเห็นคือเป็นหุ่นเปื้อนเลือดเลยเหรอ
แล้วปกติหุ่นลักษณะหุ่นคือมันจะเป็นการวาดวาดตามมันจะไม่ใช่เป็นรูป
รูปเขาเรียกไม่ได้ขึ้นรูปแบบนี้มีสันจมูกไม่ใช่
จะเป็นรูปเกลี้ยงกลมกลมแล้วก็เป็นปากกาสีดำวาดเป็น แต่ที่ผมเห็นวันนั้นอะ ใช่ใช่
คือลูกตาดำหมุนอะหมุนให้แบบปุ๊บหายเข้าไปข้างบนแล้วเป็นตาขาว
อ่า เฮ้ยเหมือน เหมือนมีชีวิตทำผีหลอกเรา เออ เออ อ่าใช่ประมาณนั้น ประมาณนั้น
แล้วทุกตัวทั้งทั้งเครื่องทรงที่เขาใส่อยู่มันเหมือนมันเหมือนเป็นคราบเลือด
โดยเฉพาะตัวหุ่นเองเนี่ยเหมือนมันเป็นเลือดที่ที่หยดออกมาจากจาก
จากใต้ชะดานึกออกไหมครับเอออย่างนั้นอะผมร้องว้าขึ้นมาแล้ว
ต้องใช้คำว่าตกหงายหลังตกลงมาเลยแล้วดีหลังผมไม่กระแทกพื้น
ครับ ครูก็บอกเป็นอะไร ตอนนั้นช็อกยังไม่พูดอะไรอืม
เขาก็บอกไปลุกขึ้นมาก่อนเขาประคองผมลุกใช่ไหม
ผมก็เดินออกไปแล้วเขาก็ปิดประตู ปิดประตู อะผมก็เดินไป
เดินไปกับเดินไปกับเขา ครับ เขาพาเขาพาลงไปที่ห้องพักครูที่อยู่ติดกับห้องครูใหญ่ด้านล่าง อืมอืม
เขาก็บอกว่าเขาถามสอบถามผมก่อนว่า ตอนที่เข้าแถวอะที่ที่บวงสรวงตอนแรกเจออะไร
เออผมก็เล่าให้เขาฟังทุกสิ่งทุกอย่างเลย เราเห็นอย่างนี้เงยหน้าขึ้นไป
เห็นเป็นชะดาเห็นเป็นชุด เห็นเป็นชุดออกมายืน ใช่ ครับจากนั้นน่ะ
คือผมเล่าไม่ใช่แค่โรงเรียนนะ ที่เจอที่บ้านผมก็บอกเขาเหมือนกัน
อาจารย์ทุกคนที่อยู่ในห้องรวมถึงอาจารย์ใหญ่เขาหันหน้ามามองกันทุกคน
เพราะว่าอย่างนี้นะ เขาพูดมาว่า เรานึกให้ดีแล้วว่าเราไปล่วงเกินอะไรเขาหรือเปล่า
ผมก็เถียงว่าต้องใช้ว่าสมัยเด็กทะลิกเถียงคอเป็นเอ็น อ่า อืม
ไม่นะผมไม่ลบหลู่ผมไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเลยนะ
แต่คุณครูที่เขาอยู่กับผมอะเขารู้นึกดีไอ้สมชาย
แสดงว่าเขารู้วีรกรรมเราว่าเราเป็นคนห่ามประมาณนึง
ใช่แล้วทำอะไรโดยไม่รู้ตัวใช่แล้วผมไม่รู้ไง
ผมก็เลยก็พยายามนึกนึกให้ดีสิว่าตอนที่ครูหันไปทักเธอเธอทำอะไรอยู่
ก็ยืนไหว้อยู่หลังจากไหว้ยืนชี้หน้าเขา อ่า
โดนแล้วเรียบร้อยเลยแค่ชี้หน้าเขาเนี่ย อ่า
เพราะผมก็ไม่รู้ที่มาว่าคืออะไร
อาจารย์อีกคนนึงเข้ามาบอกว่าแล้วเห็นลักษณะเป็นหุ่นเลยเหรอ
มันเป็นไปไม่ได้นะสมชาย แล้วก็งงทำไมครับ
หุ่นที่เธอเห็นเขาเผาทิ้งไปสองสามปีแล้ว
เดี๋ยวนะ คุณ เดี๋ยวคุณโน้ตกำลังจะบอกว่า
ไอ้ตู้ตู้นั้นเนี่ยมันไม่มีหุ่นอะไรอยู่ ไม่มี
เฮ้ย เขาพาผมกลับไปที่ห้องเลย
แล้วก็ไปดูก็คือไม่มีหุ่น ไม่มี
พอผมเดินไปที่ห้องปุ๊บเขาเปิดให้ดูเลยนะ

รอบนี้ต้องใช้คำว่าผมพูดไม่ออกอะเฮ้ยคือหุ่นไม่มีบนชั้นเลย

แค่ประมาณสองสามกล่องซึ่งผมไม่รู้ว่ากล่องอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้บอก
รู้เรื่องรู้แล้วใช่ไหมว่าหุ่นไม่ได้มีอยู่นี่นานแล้ว

รุ่นพี่เขาบอกรุ่นพี่ก่อนผมอีกรุ่นนึงโดนหนักกว่า

น่าจะใช่ผมไม่ทราบตอนนั้นเขาเขาพูดให้ฟังแค่นี้
หุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอาถรรพ์มาตั้งแต่
ตอนที่เขาเอาหุ่นมาโชว์ที่โรงเรียนแล้ว
ซึ่งโชว์ในงานในงานในงานดนตรีไทยนี่แหละ

แล้วมันมีเรื่องราวแปลกมากมายช่วงกลางค่ำกลางคืนรอปภแล้วก็อาจารย์ที่มาช่วงตีห้าเขาจะเจอกัน
เขาจะเจอหลายอย่างบางคนก็จะบอกยังไงดีพี่แจ๊คอันนี้ที่ผมฟังฟังมานะ
ครูท่านหนึ่งเขาพูดสั้นว่าที่เขามาเขาต้องมาเขียนข้อสอบตอนเช้าให้เด็กใช่ไหมครับ
ช่วงตีห้าเขาบอกว่าชั้นสี่เขาต้องขึ้นเดินเดินไปแล้วเพื่อตรวจดูห้องว่าเขาจัดโต๊ะกันโอเคเรียบร้อยไหมเนี่ย อืม
เขาเห็นตรงปลายทางอะตรงที่เป็นหน้าห้องที่เก็บเครื่องดนตรีอะเขาเห็นเป็นคนใส่ชุดนางรำอะ
ยืนเหมือนเท้าแตะเพดานแล้วห้อยหัวแล้วก็วิ่งมาหาเขา
เขาก็เล่าให้ฟังว่าโดนทุกชุดโดนทุกรุ่นอาจารย์ยังโดนเลย
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาไม่รู้ที่มาของตุ๊กตาหกเจ็ดตัวนี้มาจากไหน
แต่เขาซื้อต่อมา แถวแถวชายแดนก็แล้วกันเขาซื้อต่อมาแต่ฝั่งเรานะ
เขาซื้อต่อมาแล้วจะเอามาโชว์แล้วเกิดเรื่องราวมากมาย
ก็เลยให้พรามมาทำพิธีแล้วก็เผา เผาที่สนามสนามเด็กเล่นด้านในที่เป็นที่เป็นที่เป็นกองดิน
แต่เผาเขาคิดว่าน่าจะจบแล้วแล้วก็ไม่มีกิจกรรมนี้ประมาณสองปี
จะมาจัดใหม่ก็คือปีที่เป็นชุดผมนี่แหละ
โอ้โหเดี๋ยวนะตอนแรกผมจะถามคุณโน๊ตว่า
เพราะอะไรทำไมคุณโน๊ตถึงต้องเห็นหุ่นนางรำ
หุ่นนางรำจะต้องมาแสดงอะไรที่มันดูน่ากลัวให้เด็กคนนึง

ผมว่ามันอยู่ที่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่โดนไงพี่ แต่
แต่เหมือนกับใครก็แล้วแต่ถ้าคุณนบยืนยันว่าณตอนนั้น
ตอนที่เข้าไปในห้องนั้นคุณโน๊ตไม่ได้ทำอะไรที่มัน ที่มันผิดเลยอะ
ถูกป่ะหรือ ไปทำอะไรที่มันผิดเช่น คิดพูดไม่ดี ชี้ อ่า
ลบหลู่อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่ผมยืนจ้องอยู่เออผมลืมบอกไป
ที่ผมผมย้อนกลับไปถามไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยที่กูถามมึงว่าตอนที่กูยืนมองตุ๊กตา อ่า
ที่กูถามว่ามึงเห็นไหม เห็นอะไรอะตุ๊กตาเอ้ากูหมายกูคิดว่ามึงพูดถึงผ้า
ผ้าขาวมันเริ่มออกมากูก็เห็นอยู่มึงก็หยิบไปดิ

ไม่ได้หมายถึงตุ๊กตาเพราะเขาไม่เห็นอืมผมก็เลยแบบงงตกลงไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นอืม
เรื่องนี้ก็คือในห้องก็มีการมาจับกลุ่มคุยกัน อืมส่วนที่เจอในห้องก็มีแต่เขาแค่มายืนตั้งวงเฉย
ผมว่าเผลอนะเขาอาจจะแบบรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเห็นหัวโจก

นั้นวันนี้ขึ้นมาในห้องของฉันเนี่ยจะทำอะไรให้แกซะหน่อยดูซิว่าถ้าแกเห็นฉันน่ะแกจะมีปฏิกิริยายังไง ใช่
สุดท้ายคือเราควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ไม่อยู่
ผมว่าเด็กคนนึงที่เจอลักษณะแบบนี้ร้อยทั้งร้อย

ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าไอ้การชี้ของเรา
มันจะเป็นการไปลบหลู่สิ่งเหล่านี้

เพราะมันคือการชี้เพื่อบอกให้บุคคลที่สามเห็นว่า

มันกลายเป็นว่าอันนี้เราไปลบหลู่เขาเฉยเลย

ดูเหมือนว่าเขาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน
เพราะถึงขนาดเข้าไปในบ้านเราได้อะใช่

ไม่รู้ดิผมคิดว่ามันมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมก็ไม่ทราบเพราะตรงนี้คือข้อมูลหลายอย่างผมจะทราบมาจากพรามเท่านั้น
แล้วก่อนที่ออกจากออกจากห้องนั้นนะพี่แจ๊คนะ
ที่ผมเข้าอาจารย์อาครูพาผมไปเนี่ย
พิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีตุ๊กตาตรงนั้นเนี่ย

เอาดอกไม้เอาดอกไม้ทูบเทียนขีดขัดตัวแล้วก็เดินออกมาหันหลังออกมา

ยังได้ยินเสียงอยู่แค่ครู่ประมาณประมาณเกือบเกือบเดือนก็หาย หายไป
และที่บอกว่าโรงเรียนจัดพิธีเหมือนกับเป็นพิธีไหว้ครู
ครับ เขาไหว้ครูแบบที่เรารู้จักกันใช่ไหมครับว่าเป็นวันครู
หรือเขาจัดพิธีไหว้สิ่งนี้โดยเฉพาะ

แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เด็กในโรงเรียนนี้
จะต้องมาทำการบูชากราบไหว้ขอขมา

หรือว่าใครไม่ทำอาจจะโดนอาจจะเจอก็ได้

ซึ่งผมก็มีหลายกระแสตอนนั้นพูดมา

เพราะว่ามีเคยมีรุ่นพี่ไปหลบหลู่แล้วอะไรแล้วเนี่ย

อาจจะเป็นไปได้มั้งที่ว่าทุกปีก่อนมีกิจกรรมจะต้องจะต้องมาไหว้ครู
เหมือนกับหลายโรงเรียนหลายมหาวิทยาลัย

เพื่อเป็นการขอขมาบอกกล่าวบางสิ่งบางอย่างที่เขาเชื่อกันว่าคุ้มครอง

ถ้าเมื่อไหร่ไม่ทำมันจะเกิดอาเภษมันจะเกิดอาถรรพ์เกิดขึ้นกับลูกศิษย์

กำลังแบบ วัยห้าวเลย

ไม่รู้หรอกครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ใช่ครับผม
แต่หูแรงแรงมาก
นั่นคือเรื่องราวของอาถรรพ์หุ่นนางรำ
ใช่ครับ นะ ผ่านไปได้ด้วยดี

ถือว่ามั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมก็โอเคนะ

ผมคิดอยู่นะว่าไม่เอานะแบบเล่าไปปุ๊บนี่

การน่าจะไม่มีฮะแต่ถ้ามีมามองก็มีอยู่
แล้วก็จุดทูปขอเข้ามาครับ

สิ่งบางอย่างผมว่ามันก็น่าจะให้อภัยกันได้จากเด็กคนหนึ่ง
ที่เขาอาจจะไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไร

บางสิ่งบางอย่างที่เคยทำมามันก็เป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา
แล้วตอนนั้นที่บ้านพาไปหาพระที่บอกว่าพระท่านเป็นคนแบบตั้งช่องตั้งชื่ออะไรให้เลย

อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ผมรู้มาจากคุณแม่เมื่อสิงหาที่แล้ว

หลังจากเรื่องนี้มันผ่านมาตั้งแต่เราอยู่ปสี่อะนะ

เหมือนกับที่ผมได้ยินหลวงพ่อท่านพูดเนาะตอนเด็ก
ฟังดูบางทีถ้าหลายคนถ้าไม่ติดตามจะอาจจะงง
ผมเองเนี่ยก็ได้ไปเจอเหตุการณ์บางอย่างในช่วงก่อนที่แม่ท่านเสีย
ต้องใช้คำว่าเสียพร้อมกับคุณพ่อเลยทั้งคู่
แล้วก่อนหน้านั้นผมได้ไปสอบถามท่านเรื่องนี้เกี่ยวกับตัวของผมเอง
ซึ่งผมถามข้อแรกคือเรื่องเกี่ยวกับที่มาของผม
ที่ผมเป็นเด็กกำพลาที่ท่านเอามาเลี้ยงเพราะท่านมีลูกไม่ได้ ครับ
อาการของท่านผมก็ถามทำไมแม่ถึงมีลูกไม่ได้
เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาบอกว่าเป็นมะเร็ง
ว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกต้องตัดทิ้งเขาไม่สามารถมีลูกได้
เท่ากับว่าสามคนก็คือเป็นลูกเลี้ยงทั้งหมด
แล้วตอนที่เขาเอาผมมาเลี้ยงเนี่ยเขาได้เอาผมเนี่ยอุ้มผมเนี่ยไปหาหลวงพ่อ
ซึ่งเป็นหลวงพ่อองค์เดียวกันกับที่แม่ไปนะฮะ
ให้เขาตั้งชื่อให้ ตามพื้นดวงชะตาของผมว่าชื่ออะไรเหมาะที่สุด
แต่อันนี้คือเรื่องเล่าจากแม่นะฮะแม่ผมเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะฟัง
พร้อมแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ผมที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมเห็นมาตลอดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ตอนเจ็ดขวบผมเกือบตายมารอบหนึ่งด้วยอาการ เขาเรียก เขาเรียกเป็นพิษในเขาเรียกอะไรนะกระแสเลือดเป็นพิษ

ใช่แล้วตอนนั้นเขาบอกอาการมันคล้ายไปทางลูคีเมียเมื่อสามสิบสี่สิบปีก่อนอะนะฮะ
เขาบอกว่าคือเรื่องโอเคทางทางการแพทย์อาจจะการรักษาจะไม่เหมือนทุกวันนี้เนาะ ครับ
ก็ผมมีอาการไข้ขึ้นสูงแล้วมีอาการช็อกผมจำความได้คร่าวว่าใช่ผมเคยมีอาการแบบนั้นจริงแต่จำได้แค่นิดเดียว
แต่หลังจากนั้นเขาบอกว่าหลังจากที่ผมฟื้นมาแล้วเนี่ย ผมก็จำได้ว่ามีคนงานในบ้านเขาพูดกันว่าแม่เองอะไปบนให้วุ่นวายเลย
กว่าเองจะรอดอะแต่จากนั้นผมก็ไม่สนใจอะไรเพิ่งจะมา ฟังคำตอบจากแม่ซึ่งถามแม่ก็ถามว่าแล้วมาถามทำไมเรื่องนี้
ผมก็บอกว่าเห็นบางอย่างเมื่อคืนก่อนเอาเห็นเขาแล้วเหรอ นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรมึงเองอะ เอาทำไมอะแม่ อืม
แม่เห็นเขามาตั้งแต่เด็กแล้วเขาตามมาตั้งแต่เด็กแล้ว

นั่นคือส่วนหนึ่งของที่คุณแม่เชื่อว่ามีเจ้ากรรมนายเวรตามมา

แล้วคืออันนี้คือคือคือเริ่มต้นเรื่องจากที่หลวงพ่อท่านได้พูดเอาไว้ว่าอุ้มผมแล้วนะเขารับผมจากแม่มาตอนใบเบาะเลย

ก่อนจะตั้งชื่อให้เขามองหน้าผมอันนี้แม่ผมเล่าให้ฟังว่า เหนื่อยหน่อยนะจะเลี้ยงเด็กคนนี้เขามาพร้อมกับมหาศาลและกับเจ้ากรรมนายเวรเป็นร้อยเลย
คือจำนวนเยอะมากไม่ใช่แค่ดวงสองดวงหรือสามดวง ครับ แต่มาเป็นร้อยๆเลยต้อง

ไปทำอะไรมาก่อน อันนี้ก็เหมือนเดิมครับใช้วิจารณญาณฮะ ซึ่งผมเองก็ฟังจากท่านมาหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง เราแม่เล่าให้แม่ฟังตอนที่อุ้มผมอยู่เขาบอกว่าตอนที่อุ้มผมอะท่านมีนิมิตมีนิมิตบางอย่างผ่านผ่านเข้าผ่านผ่านเข้าสมองท่าน เขาเห็นเป็นภาพผมเนี่ยในอดีตผมเป็นทหาร จับดาบสองมือก็คือเป็นทหาอืม อืม อืม รเป็นทหารน่าจะเป็นทหารอาสาเป็นทหารชาว บ้านที่อาสาไปรบ แล้วฟังคำสั่งจากแม่ทัพหรืออะไรที่ อืม
เป็นทหารช่วงสมัยไหนเขาบอกเป็นถึงสองชาตินะ ชาติแรกก่อนก่อนสถาปนาก่อนสถาปนากรุงขึ้นมา ผมเป็นทหารทหารแนวหน้าที่คำสั่งมาให้ล้างค่าครอบครัวของข้าศึกให้ออกจากแผ่นดินให้หมด แล้วส่วนใหญ่ผมจะตัดหัวทั้งนั้นเลย จะเป็นกลุ่มของผมที่เฉือนคอแล้วก็ตัดหัวหมด ซึ่งแน่นอนครับมันตรอืม อื มอ่า ครับ อืม งกับ
ฆ่าเขาพูดภาษาที่เขาฟังไม่รู้เรื่องแต่แม่เข้าใจในสมองของเขาว่า

กูเห็นว่ามึงเป็นคนธรรมธรรโมมึงเป็นคนดี
เองมีลูกไม่ได้ข้าจะเว้นชีวิตไว้ก็ได้

อันนี้คือแม่เล่าให้ฟังแม่เขาถามว่าแลกอะไร
การเห็นความตายของคนอื่นความเจ็บปวดของคนอื่นเขา
เขาจะได้รู้ว่าการสูญเสียมันคืออะไร
แต่พ่อแม่เขาพูดนะ
พอถึงเวลาหน้าจุดหนึ่งพี่แจ๊คเชื่อไหม
ผมเข้าใจในสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรพูดกับแม่แล้วว่า

ก็เป็นไปตามที่คุณแม่เหมือนกับสื่อสารกับสิ่งนั้นได้

แล้วเขารู้มาตลอดแล้วเขาก็ปิดมาตลอด
เขาจะเตือนผมตลอดว่ามันทำความดีเข้าวัดเข้าวานะ

แต่เพิ่งมารู้ตอนหน้าตอนนั้นว่าเป็นร้อยเลย
แสดงว่าไม่ใช่ครอบครัวเดียวที่ผมฆ่าทิ้งไว้
แล้วชาติที่สองผมไม่ใช่ทหารในนี้ด้วย

อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปหาคำตอบอะไรจริงจัง
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้
ถึงณเวลานี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว

ทำแต่สิ่งดีทำแต่สิ่งที่มันถูกต้อง

ถ้าเราสำนึกแค่เราเอาแค่ผ่านไปเฉยเนี่ย

และที่สำคัญคือผมรับเงินจากใครไม่ได้
ถ้าช่วยเขาถ้ารับงาม

เงาดำมาเต็มห้องแล้วช้อนผมทุ่มเข้ากำแพง

ก็รับรู้กันไว้ว่าเราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง

ตอนที่เรายังมีสติสัมปชัญญะอยู่
เราทำกรรมไว้เยอะขนาดไหน
ไม่ว่าจะเป็นการทำกรรมจากตัวเราเอง
หรือเป็นการทำกรรมจาก คำสั่งใครก็แล้วแต่

มันจะย้อนกลับมาเล่นงานเรา
เราก็ต้องรับมันให้ได้
ครับนี่เป็นสิ่งที่แม่พูดไว้ว่า

ทุกคนมีกรรมของพ่อแม่พื้นฐานอยู่แล้วตั้งแต่เกิด

ทำทุกสิ่งอย่างที่แม่เคยฝากเอาไว้ก่อนท่านเสีย

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นหลอนแบบนี้

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

และแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้เหมือนเดิมครับ
วันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยทีมงานลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับ รับชมเรื่อง
โคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม